คุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวสองนายทหารช่างจากราชบุรีนะคะ
ไปสอบปากคำที่มุกดาหารค่ะ
หลังจากการตรวจสอบพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นเงินพนัน สาม ล้านบาท
ตำรวจภูธรมุกดาหารและตำรวจภูธรเมืองราชบุรี
นำกำลังเข้าควบคุมตัวทหารช่างสองนายนะคะ
ที่ปรากฏตามภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหายที่แต่งตัวชุดทหารค่ะ
ขับรถกันมาสี่คนแล้วก็เข้าไปข่มขู่ปล้นเงินพนันสามล้านบาท
ที่หน้าวัดป่าคำบงบ้านคำบงหมู่สี่ตำบลโชคชัย
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่จับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
เมืองต้นรู้ว่าเป็นทหารช่างสังกัดหน่วยทหารในจังหวัดราชบุรี

ตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวไปสอบปากคำที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

ผู้บังคับการกองบังคับการรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
จากการตรวจสอบแล้วพบว่าคดีนี้มีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
เป็นนายทหารช่างอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ทางตำรวจก็ได้มีการประสานขออำนวยความสะดวกเรื่องของการควบคุมตัวไปสอบสวน
ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็ได้เน้นย้ำนะคะว่า
ถ้ามีทหารเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นเงินจำนวน สาม ล้านบาทจริง
ให้ตำรวจใช้กฎหมายตามปกติ

เพื่อควบคุมตัวไปดำเนินคดีได้โดยไม่มีการละเว้น
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา
จะมีการแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรนิคมคำสร้อยค่ะ